ท่านผู้ชมครับ กลับมาช่วงนี้เนี่ยเริ่มต้นด้วยความคืบหน้าคดีที่เจอศพเมื่อวานนี้ก่อนนะฮะ
ตอนนี้รู้แล้วว่าผู้ตายเป็นใครเมื่อวานนี้มีคนไปเจอศพซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นสาวประเภทสอง
ลอยไปติดอยู่ในถุนบ้านของชาวบ้านในพื้นที่คลองสองที่ปฐุมธานี
และตอนนี้รู้แล้วนะฮะว่าคือคนนี้นะฮะเป็นสาวประเภทสองนะครับ
ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วก็เอาศพเนี่ยไปทิ้งเอาไว้ที่คลอง
ส่วนคนก่อเหตุเจ้าหน้าที่ก็ตามจับกลุ่มตัวได้แล้ว
แล้วต้องการจะชิงทรัพย์เขาเนี่ยจะเอาเงินแค่พันกว่าบาท
ถึงขั้นฆ่าเขาตายแล้วเอาศพไปโยนทิ้งคลองเอาไว้
ตอนที่ตำรวจคุมตัวไปที่สถานีตำรวจท้องที่เกิดเหตุนะฮะ
เดี๋ยวไปดูหน่อยนะฮะญาติพี่น้องของผู้ตายของน้องก่อย่าเนี่ย
เขาไปรอนะไปรอเจอหน้าคนก่อเหตุเลย

ที่ตำรวจ น้องอย่า น้องน้องน้องเฮ้ยไปคนละไปดิ
นี่ญาติพี่น้องเพื่อนของผู้ตายนะฮะ

หลังจากเขาทราบข่าวว่าตำรวจคุมตัวได้แล้วได้ตัวแล้ว
แล้วก็นำมาที่สพคลองหลวงที่ปฐุมธานีนะครับ
คือตำรวจก็ต้องพยายามกันเอาไว้นะฮะ

ก็ไม่ได้ว่าเป็นห่วงเป็นใยอะไรผู้ต้องหาหรอก
เพียงแต่ว่าส่วนหนึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ของทางผู้ต้องหาเขา
ถ้าเกิดเขาจะฟ้องว่าเขาถูกทำร้ายใช่ไหมแล้ว
เดี๋ยวญาติของคนตายนะครับที่เป็นฝั่งผู้เสียหาย
เดี๋ยวมันจะมีคนดงคดีอะไรเพิ่มมาด้วยเนี่ยฮะได้ตัวแล้วนะครับ
สพคลองหลวงนะครับที่ปฐุมธานีนะครับ
จับกลุ่มตัวนายยุทธพลปิยะวิทยาการอายุสามสิบหกปี
เป็นรายเดอร์นะและเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุ
ฆ่านายปิยดาสรกุลอายุยี่สิบเก้าปี
หรือว่าน้องก่อย่าที่เป็นสาวประเภทสอง แล้วเอาศพไปโยนทิ้งน้ำนะแถวใกล้ๆกับตลาดทำเลทอง ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงปทุมธานี
แล้วเมื่อวานก็ไปเจอศพ ที่ลอยไปอยู่ที่ใต้ถุนบ้านของชาวบ้านแถวนั้น
นี่ฮะ ญาติพี่น้องเพื่อนของน้องก่อย่ารู้ข่าวว่ากำลังคุมตัวผู้ต้องหามาเนี่ย
พอมาถึงแล้วเห็นหน้าผู้ต้องหานี่เขาก็โกรธแค้นกันนะครับ
ปรีเข้าไปจะลุมประชาธรรมเลยนะฮะ ตำรวจก็ต้องช่วยกันกันเอาไว้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ เบื้องต้นเนี่ยนะฮะทางตำรวจนะครับบอกว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหานะครับ
นายยุทธพลนะ เขาสารภาพอ้างว่าก่อนจะเกิดเหตุสองสามวัน นะ
คือคืนวันเกิดเหตุคือยี่สิบสองพฤศจิกายนนะฮะกลางดึก
ก่อนหน้านั้นสองสามวันเนี่ย ยุทธพลเนี่ยบอกว่าตั้งใจเดินทางไปแถวสวนลุมพินีที่กรุงเทพ
เพื่อจะไปหาชิงทรัพย์บรรดาสาวประเภทสองที่อยู่แถวนั้น
คือตั้งใจจะไปชิงทรัพย์เลยนะ แต่วันนั้นเนี่ยสองสามวันก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ไปถึงแล้วดูมันไม่ปลอดคนก็เลยไม่ลงมือ
จนกระทั่งคืนยี่สิบสองพฤศจิกายนไปสวนลุมพินีอีกครั้ง
แล้วเจอน้องก่อย่าก็คือผู้ตาย ที่น้องเขายืนอยู่แถวรถของเขา
ตัวเองเนี่ยขับรถไปก็เลยวนรถไปหานะพอพูดคุยอะไรกันเสร็จ
แล้วน้องเขาขึ้นมาที่รถของนายุทธพลนะของผู้ต้องหา
ยุทธพลบอกจับเขากดหัวแล้วเอามีดจี้เลยนะฮะ แล้วก็ค้นตัว
แต่ไม่เจอทรัพย์สินอะไร มีแต่โทรศัพท์มือถือที่ติดตัวอยู่หนึ่งเครื่อง
เพราะว่ากระโปรงกระเป๋าทรัพย์สินของเขาเนี่ยเขาอยู่ในรถของเขา
เขาจอดรถอยู่แถวนั้น นายยุทธพลเนี่ยบังคับเขานะฮะ
บังคับน้องก่อย่า ให้โอนเงิน ผ่านทางมือถือให้ อ้างว่าตอนนั้นผู้ตายไม่ยอม
เลยใช้ค้อนเนี่ย ทุบไทยทอยไปทีนึง ทำให้ผู้ตายเนี่ยต้องยอมโอนเงินให้
คือโอนให้หนึ่งพันสี่ร้อยบาทแต่ได้ไปแล้วไม่หยุดนะฮะ
ใช้ค้อนตีเขาต่ออีกนะครับ ซึ่งเป็นด้านที่ใช้งัดตะปูอะ ค่ะ
ด้านแหลมอะงัดตะปูอะ คราวนี้ ตีเขาเข้าที่ขมับ

เมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอข่าวไปตอนแรกนึกว่ารอยเป็นรอยกระสุน
เพราะมันเป็นรูแต่จริงมันเป็นอีกด้านหนึ่งของค้อนนะคะ
แต่ตอนแรกก่อนที่จะให้เขาโอนเงินแล้วเขาไม่ยอมเนี่ย
ใช้ด้านที่ว่าตอกตะปูก่อน น้องเขาเลยยอมโอนเงินให้
ก็โอนให้แล้วนะพันสี่ คาดว่าเขาอาจจะมีเงินอยู่ในในแอปอะไรของเขาแค่นั้นพอเขาโอนให้แล้วใช้ด้านงัดตะปูทุบเข้าขมับเขาอีก จากนั้นผู้ต้องหาบอกว่า ผู้ตายก็แน่นิ่งไปนะครับ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยขับรถเนี่ยซึ่งในรถก็มีน้องก่อย่าที่แน่นิ่งไปแล้วเนี่ย
ขับจากสวนลุมพินีไปถึงถนนเรียบคลองสอง บริเวณปากซอยบงกฎสี่สิบนะฮะแถ
ปฐุมธานีแล้วนะครับแล้วก็เอาโซ่เนี่ยนะ
รัดกับดัมเบลแล้วก็รัดที่คอของผู้ตาย
เหมือนตั้งใจจะถ่วงน้ำให้มันมีน้ำหนักทิ้งลงไปในน้ำ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าน้องก่อย่าเขาตายหรือยังไม่ตาย

จากการตรวจสอบเหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าน้องเขายังไม่เสียชีวิตนะคะ

นี่เห็นไหม คือขับมาถึงเนี่ยเอาโซ่ผูกกับดัมเบลแล้วก็รัดที่คอเขาแล้วโยนทิ้งน้ำเลยฮะ
คืนยี่สิบพฤศจิกายนนะครับ
ก่อนที่เมื่อวานนี้นะฮะจะมาเจอศพน้องเขาลอยไปติดอยู่แถวใต้ถุนบ้านของชาวบ้านแล้วก็ตามหากัน
จากนั้นนายยุทธพลนะครับพอก่อเหตุเสร็จแล้วขับรถกลับบ้านนะครับ
เอาผ้าเช็ดคราบเลือดที่รถของตัวเองแล้วก็เปลี่ยนเป็นขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไป
ไปแถวสายไหมในกรุงเทพแล้วก็หนีไปต่อที่ชนบุรีจนกระทั่งวันนี้เนี่ยถูกจับตัวได้ที่เกสต์เฮาส์แห่งหนึ่งในตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
เดี๋ยวฟังหน่อยที่ผู้ต้องหาสารภาพเอาไว้ในเบื้องต้นนะฮะ ชิงเอามีดจี้แล้ว แล้วก็ค้อนทุบ เอามีดจี้แล้ว อ๋อค้อนทุบ เราไปผมเลยผลักพาเขามา ยัง ยังผมก็เดี๋ยวจะไปชดใช้กรรมนะครับในคุก ก็ในสิ่งที่ผมทำมาผมต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบไม่อยากจะ แล้วตอนตัวทิ้งคอเนี่ยเขาตายยัง ยังไม่ตายเลย
ดูฮะ คือน้ำเสียง แววตามันดูนิ่งเฉยเหมือนไม่ได้สำนึกผิดอะไรเลยนะ อ้างแค่ว่าผมจะขอไปชดใช้กรรมในคุก
บอกต้องขออภัยด้วยความจริงผมเป็นคนที่ไม่อยากจะทำอย่างนี้เลย
ก่อย่าทำงานหาเงินเลี้ยงทุกคนในครอบครัวแล้ว
คุณไปฆ่าเขาตายคุณบอกแค่ว่าเดี๋ยวผมขอไปชดใช้กรรมในคุกก็แล้วกันแค่นั้นเหรอคะ ก็เจ้าหน้าที่ถามไอ้ที่ที่ที่ที่มันบอกว่าไม่อยากจะทำอย่างนี้เลยเจ้าหน้าที่ถามเอาแล้วไปทำเขาทำไม บอกกลัวเรื่องถึงตำรวจ เรื่องที่ว่าไป ทำร้ายเขาแล้วบังคับให้เขา โอนเงินอะ โอ้โห คือเขาทำงานหาเลี้ยงครอบครัวเสาหลักครอบครัว อืม ไป ชิงทรัพย์ เขา อืม
คุณเดี๋ยวมาสอน แล้วต้องไปเจอไอ้พวกที่มันไม่ทำงานอะไรแล้วมันตั้ง ค่ะ
มันตั้งใจเลยนะ เขาบอกว่ามันตั้งใจจะไปก่อเหตุกับน้องก่อย่า
เพราะว่าน้องก่อย่ายืนอยู่ข้างรถของตัวเองใช่ไหมคะข้างรถของน้องเอง
แล้วเหมือนกับมันคงสังเกตเห็นว่าในรถของน้องมีทรัพย์สินอะไรอยู่พอสมควร
มันก็เลยตั้งใจจะก่อเหตุกับน้อง แล้วก็ตั้งใจก่อนนั้นนั้นสองสามวันแล้วคือตั้งใจจะไปชิงทรัพย์สาวประเภทสองที่อยู่แถวสวนลุมพินี
ตระเวนดูก่อนแล้วรอบหนึ่ง โอ้โห ท่านผู้ชมครับ
ตำรวจเนี่ยแจ้งข้อหาเบื้องต้นกับ นายยุทธพลนะครับก็คือ เรื่องของการกระทำทารุณโหดร้าย ต่อผู้อื่นนะครับ
แล้วก็ชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนนะครับเรื่องการ พาอาวุธนะฮะ
เรื่องการซ่อนเร้นย้ายทำลายศพเพื่อปิดบังเหตุแต่เหตุของการตายนะฮะเรื่องของการ ฆ่าผู้อื่นเนี่ยนะฮะ
หลังจากที่รับสารภาพเสร็จแล้วนะครับ ตำรวจพาไปชี้จุดนะฮะ
ที่นำศพของน้องก่อย่าตอนนั้นยังไม่เสียชีวิตนะนำน้องก่อย่านะ
นำน้องก่อย่าเนี่ยไปทิ้งนะฮะ แล้วก็ไปชี้จุดต่าง
เพื่อค้นหาอาวุธโดยเฉพาะดัมเบลนะที่บอกว่าเอารัดคอน้องเขาด้วย
ก่อนจะโยนร่างน้องเขาทิ้งลงไปในคลองนี่นะฮะ ก็ใช้เวลาอยู่สักสิบห้านาทีนะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ย ดำน้ำงมไปนะฮะงมลงไปหาวัตถุพยานต่าง
ก็เจอดัมเบลนะครับน้ำหนักห้ากิโลกรัมเจอโซ่หนึ่งอัน นี่เห็นไหม
ของน้องก่อย่า สร้อยคอสามกษัตริย์หนึ่งเส้น
นี่เป็นของกลางนะครับที่สพคลองหลวงวันนี้ก็ไปตามหามาได้
หลังจากที่ผู้ต้องหารับสารภาพนะครับ กู้ภัยบอกว่าจากการลงไปงมด้านล่างเนี่ย
ลักษณะน้ำนิ่งแล้วก็ไหลนิดหน่อยที่ก้นคลองมีลักษณะเป็นดินเลน
ก็หาอยู่สิบห้านาทีก็เจอวัตถุพยานทั้งหมดนะครับคาดว่าใช้โซ่กับดัมเบลเนี่ย
ถ่วงศพเอาไว้แต่ไม่ได้มีการมัดอะไรแน่นหนา
เหมือนกับคล้องเอาไว้เฉยเฉยโซ่ก็เลยหลุดออกมา อืม
ัมเบลก็ตกอยู่แถวนั้นแล้วศพของน้องก็เลยลอยไปที่ใต้ถุนบ้านของชาวบ้าน
ค่ะ คุณผู้ชมคะเราต้องตามเรื่องนี้ต่อค่ะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันเยอะมากว่าอยากจะให้ลงโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
จุดที่พบศพก่อนนะคะ
แล้วทีมข่าวของเราก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา

จับภาพช่วงที่รถของนายยุทธพลหรือในอาร์ตขับผ่านภาพนี้ค่ะ
นี่รถของผู้ก่อเหตุขับผ่านไป
กล้องวงจรปิดบริเวณท่าเรือประตูน้ำและพื้นที่แถวแถวสายไหม
จับภาพรถเก๋งของผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้หลายจุดค่ะ
ตรงนี้สำคัญมากนะคะคุณผู้ชมค่ะที่เราขึ้นว่าหลักฐานเด็ด
เพราะนี่คือหลักฐานสำคัญจริง
ตำรวจเข้าไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
จนนำมาซึ่งการจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้

พ่อแม่พี่ชายและญาติของน้องก่อย่า
เดินทางมาติดต่อขอรับศพที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ทุกคนในครอบครัวโศกเศร้าเสียใจมากนะคะ
คือด้วยความที่ต้องขออนุญาตนะคะ
ศพของน้องเนี่ยถูกค้อนทุบ
ก็ที่ศีรษะเนี่ยก็จะมีร่องรอยเยอะ ครับ
คนในครอบครัวบอกว่าอยากให้วิญญาณของน้องมีความสุข
นี่คือวิกผม เอาวิกผมมาครอบให้ที่ศีรษะของน้องนะคะ
ที่ศพของน้องค่ะนี่ค่ะไปเตรียมหาวิกผมยาวมาให้

คุณพ่อลูบศีรษะของน้องก่อย่าด้วยความเศร้านะคะ
ทุกคนในครอบครัวบอกว่าน้องเป็นเด็กกระตันยูมากจริงค่ะคุณผู้ชม

พี่ชายแท้ของน้องก่อย่า
จะเป็นลมเลยค่ะพอเข้าไปดูร่างของน้อง
พอรับศพเรียบร้อยคุณแม่กลับไปที่จุดที่พบศพนะคะ

เรียกดวงวิญญาณของน้องให้กลับบ้าน
แล้วก็ไปประกอบพิธีทางศาสนาตามหลักของศาสนาคริสต์
ที่โบสถซันตาครูสกุดีจีนธนบุรีค่ะ
คุณแม่ค่ะคือคุณแม่อัญชาลีอายุหกสิบสองนะคะ
คุณแม่บอกว่าแม่ภูมิใจในตัวก่อย่ามากนะ
เพราะน้องเป็นเด็กกระตันยูมากจริงเป็นเสาหลักของครอบครัว
เริ่มทำงานมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวตั้งแต่อายุ
จนถึงตอนนี้หาเงินเลี้ยงดูครอบครัวมาตลอด
เขามีภาระต้องผ่อนรถยนต์ของตัวเอง
เขามีภาระต้องดูแลความเป็นอยู่ทั้งพ่อแม่พี่ชายและคนในครอบครัว
ชีวิตนะคะที่น้องก่อย่าดูแลอยู่
คืนวันที่ก่อย่าออกจากบ้านไปทำงานก็คุยกับคนในบ้านตามปกติ
จนหกโมงห้าสิบสี่นาทีของวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนก็คือเมื่อวานนี้
แม่บอกว่าแม่ส่งข้อความไปทางไลน์ แม่ก็แปลกใจ นี่ไงเห็นไหม
ทำไมก่อย่าไม่กดอ่านเลยแม่ส่งไปหลายข้อความนะคะ
ไม่กดอ่านไม่กดอ่านจนแม่โทรไปทางไลน์ตอนแปดนาฬิกาสี่สิบสามนาที
ก็ไม่รับสายเก้านาฬิกาทักไปอีกก็ไม่กดอ่าน
ซึ่งตอนนั้นโทรศัพท์ของน้องคนร้ายมันโยนทิ้งน้ำไปแล้ว
ใช่ค่ะพี่อุ๋ยคือแม่เป็นห่วงคุณผู้ชมเห็นไหมคะ

ถ้ากลับบ้านช้าลูกทักมาบอกแม่ด้วยนะ
ไลน์ไปไม่อ่านโทรไปไม่รับแม่เป็นห่วงจ้า
แม่ทำให้น้องหมาเรียบร้อยแล้วนะลูก
แม่ไปทำงานแล้วนะหมายถึงดูแลน้องหมาใช่ไหม

สุดท้ายแม่ถามว่าแบตหมดหรือลูก
เพราะมันเกิดเหตุไปแล้วตอนนั้น
แม่ก็รู้สึกผิดปกติตั้งแต่ตอนนั้นนะคะพี่อุ๋ย
แม่ก็เริ่มเอกใจว่าเอ๊ะมันมันแปลกมากปกติลูกไม่เคยเป็นแบบนี้

ก็คิดว่าสงสัยมันจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับลูกหรือเปล่า

เริ่มตามหาลูกเลยค่ะไปสวนลุมพินี
ไปเจอรถเก๋งของลูกสาว
ขออภัยน้องก่อย่าเป็นสาวประเภทสองนะคะ
แต่คุณแม่เหมือนแบบเป็นลูกสาวอะ

จอดอยู่ตรงนี้เลย รถของน้องจอดทิ้งไว้ริมถนนแบบนี้ค่ะ
กระเป๋าสตังค์ข้าวของทุกอย่างยังอยู่ในรถหมด
แม่ใจไม่ดีแล้ว เนี่ยในรถนะคะแม่ใจไม่ดีแล้ว
แม่มองว่าตอนแรกนะคะ แม่สงสัยว่า คนร้ายรู้จักกับน้องหรือเปล่า ครับ
เพราะน้องเคยโดนปล้นมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อสองปีก่อนแล้วน้องรอดมาได้
หลังจากนั้นน้องระวังตัวตลอดน้องไม่ไปไหนกับใครไม่รู้จัก
น้องระวังตัวมากก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะน้องขึ้นรถไปกับคนร้าย
เพราะรู้จักกันหรือเปล่าตอนแรกสงสัยเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ถึงเขาจะเป็นไงเขาเป็นเด็กที่กระตันยูมาก
และไม่เป็นเด็กที่เกเลไม่มีจะออกนอกลูกนอกทาง
เขาเป็นอย่างนี้เขาจะรักคนในครอบครัวญาติพี่น้อง
อยากจะถามเขาว่าทำไมถึงทำกับเขาขนาดนี้
รู้ไหมว่าเขาเป็นเด็กที่กระตันยูมาก เขาเลี้ยงเขาเป็นหัวหลักของบ้าน
ทำไมคุณแบบใจร้ายกับเขาจังเลย
อยากจะรู้จังมีอะไรส่วนตัวป่ะแค้นส่วนตัวหรืออะไรอย่างนี้ป่ะ

เอาเรื่องถึงที่สุดไหมคะ อืม ที่สุดค่ะ
ที่สุดอยู่แล้วล่ะ
เพราะว่าเกินไปเกินไปที่มนุษย์เขาจะทำอะไรอย่างนี้
จิตใจทำด้วยอะไรก็ไม่รู้
อย่างที่คุณแม่ของน้องถามเลยค่ะจิตใจทำด้วยอะไร
ทำไมต้องทำน้องขนาดนี้
ถ้าอยากจะได้แค่เงินอยากได้ทรัพย์สินมันต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
เจอข้อมูลว่าโทรศัพท์ของก่อย่าถูกปิดไปตอนห้าทุ่มแปดนาที
ก็เลยเชื่อว่าคนร้ายพยายามจะปิดหรือทำลายมือถือของก่อย่า
พอแม่กับครอบครัวเห็นข่าวเมื่อวาน พบศพสาวประเภทสอง
คุณผู้ชมคะแม่ใจหายเลย
เพราะพอแม่เห็นข่าวปุ๊บเห็นภาพปั๊บแม่มั่นใจเลยว่านี่คือลูกแม่
แม่บอกว่าแม่สังเกตเห็นแหวน กำไร
หลายอย่างค่ะที่นำเสนอข่าวกันไปตั้งแต่ต้นเรื่องเลย
ว่าเจออะไรที่ร่างของผู้เสียชีวิตบ้างอะ
แม่บอกนี่ก่อย่าลูกแม่นี่เนี่ยกุญแจรถ
แม่บอกมันใช่เลย นี่คือทรัพย์สินของลูกแม่ โอ้โห
คือถ้าเป็นคนในครอบครัวแล้วเห็นกุญแจรถอย่างนี้
มันจำได้แน่นอนค่ะพี่อุ๋ย
แม่บอกก่อย่าเลยที่หายไปแล้วแบบ คืนนึงแล้วไม่ติดต่อกันไม่ได้เลยวันหนึ่งอะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปแถวสวนลุมพินีนะครับ
วันนี้รถของน้องก่อย่ายังจอดอยู่ที่เดิมนะฮะ
เพราะวันนั้นที่ยังไม่เจอน้องก่อย่าเนี่ยคุณแม่ก็มาก็เห็นรถตรงนี้นี่แหละ ค่ะ
แต่ต้องทิ้งรถไว้ก่อนเพราะว่าต้องตามหาลูกก่อนสุดท้ายวันนี้เจอแล้วเป็นข่าวเศร้านะฮะ
เจอตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันนี้ได้ตัวคนร้ายนี่ฮะนี่แก้วน้ำที่ น้องก่อย่าเขา
เขาดื่มน้ำเขาดูดน้ำเนี่ยฮะเขาก็วางไว้ที่หลังรถ ใช่นี่ค่ะยังอยู่ที่เดิม
ยังมีรอยลิปสติกอยู่เลยนะฮะ ก่อนที่จะเจอคนร้ายที่ว่ามันมาทักมาคุยด้วย แล้วก็พาขึ้นรถไปแล้วก็ไปทำร้ายเขา
หลังรถนะครับทุกผู้ชมครับคือที่รถของน้องก็มีรอยบุบต่างๆของของรถตามปกติที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
วางอยู่ เข็มขัดนิรภัยทั้งสองข้าง คาดไว้ที่เบาะ แล้วก็ บนหลังคาก็มีแก้วน้ำเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
นี่นะครับข้าวของต่างที่รถของน้องก่อย่านะครับ
แม่ค้าแถวนั้นบอกว่าเห็นรถคันนี้มาจอดตั้งแต่วันอังคารนะครับ
ยังสงสัยอยู่ว่าเออทำไมจอดทิ้งยาวเลยเจ้าของรถไปไหน
แก้วน้ำก็วางแบบนั้นนั่นแหละ วางทิ้งไว้แบบนั้นเลยนะครับ
จะมาทราบข่าวนี่แหละว่าเจ้าของรถเขาถูกทำร้ายเสียชีวิต
ส่วนเจ้าของรถคันนี้เนี่ยที่เห็นจากข่าวคือน้องก่อย่าเนี่ยนะฮะ
แม่ค้าที่ขายของอยู่แถวนี้บอกว่าเคยเห็นนะ
ก็มาแถวสวนลุมพินีบ่อยมากับกลุ่มเพื่อนสองสามคนบางทีก็มากินข้าวแถวนี้นี่แหละ นะฮะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีถุงพลาสติกที่เป็นเศษขยะที่เขาเสียบอยู่แถวรั้วข้างๆสวนลุมพินีที่ทิ้งอยู่เลยนี่ฮะ ก็น่าจะเห็นอยู่นะแต่เรา ใช่ใช่เขาก็อยู่ของเขาเราก็มาทำงานของเรา ก็เคยเห็นเขาก็จอดอย่างนี้แหละพอรถเรามาเขาก็รู้ว่าเราจะมาจัดร้านเขาก็ขยับรถให้ แต่อาจจะไม่ได้รู้จัก อ๋อแสดงว่าปก ปกติแสดงว่าก่อนหน้านี้เขาก็เหมือนมาซื้อของไป
ลูกค้าคุณแม่อยู่เหมือนกัน เป็นลูกค้าค่ะเขาก็กินของเขาเขาก็คุยกับเพื่อนเขา คุณผู้ชมคะบรรยากาศงานศพของน้องกอย่าค่ะที่วัดซังตาครูสก็เป็นการประกอบพิธีทางศาสนาของศาสนาคริสต์นะคะ
บรรยากาศโศกเศร้ามีเพื่อนๆมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากก็มาอธิษฐานจิตให้ผู้เสียชีวิตกลับสู่อ้อมกอดของพระเจ้า
คุณแม่บอกว่าการที่ผู้ต้องหาบอกว่าขอโทษแล้วขอไปชดใช้กรรมในคุกเนี่ย ที่คุณผู้ชมได้ฟังเสียงของผู้ต้องหาไปอะ
แม่บอกเลยว่าโอ้โหพูดแค่นี้เหรอ แม่รับไม่ได้จริงมันง่ายเกินไปหรือเปล่า
ถ้าถามกลับกันแม่เอาค้อนไปทุบหัวคุณได้ไหมผู้ก่อเหตุเนี่ยแม่ขอเอาค้อนไปทุบได้ไหม จะได้รู้ว่ามันเจ็บปวดขนาดไหน
ต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ เพราะแม่รู้มาว่า คนก่อเหตุ
แต่น้องก่อย่าต้องมารับเคราะห์แทน
อันนี้เหมือนเพื่อนของก่อย่าเป็นคนให้ข้อมูลนะคะพี่อุ๋ย
ช่วงจังหวะที่ผู้ก่อเหตุไปที่สวนลุมพินี
เหมือนกับว่าอาจจะตั้งใจไปก่อเหตุกับคนอื่น
แล้วเห็นจังหวะก่อย่ายืนอยู่ที่รถของตัวเอง

แม่บอกว่าเขาตั้งใจจะก่อเหตุกับคนอื่นอีกนะ

นี่คือจิตใจเขาเพื่อจะแบบก่อเหตุลักษณะแบบนี้

ครอบครัวจะมีพิธีฝังร่างของน้องนะคะ
ในวันเสาร์ที่ยี่สิบหกพฤศจิกายน
พรุ่งนี้ทางครอบครัวจะไปที่กระทรวงยุติธรรม
ไปยื่นคำร้องขอรับเงินเยียวยาในฐานะผู้เสียหายในคดีอาญาค่ะ

คุณผู้ชมคะลองดูเฟซบุ๊กของผู้ก่อเหตุหน่อย
พฤศจิกายนก็คือเมื่อวานนี้
โพสต์ภาพเที่ยวทะเล เฮ้ย

ก่อเหตุแล้วไปเที่ยวทะเล
เที่ยวทะเลชายหาดบางแสนแล้วมีข้อความว่า

คุณฆ่าคนตายเสร็จคุณไปเที่ยวทะเลแล้วบอกสนุกมาก
นี่แล้วมีภาพที่พักโรงแรมนี่ลงไว้สามสิบเอ็ดภาพนั้นน่ะเห็นไหม
คือคืนยี่สิบสองเนี่ยก่อเหตุ
แล้ว ยี่สิบสาม ไปโผล่ทะเลแล้วค่ะ

ตั้งใจมาสองสามวันก่อนจะเจอน้องก่อย่าแล้ว

แต่ไม่ปลอดคนจะมาชิงทรัพย์สาวประเภทสอง
คือไม่แน่ใจว่าคนร้ายเนี่ยไปเที่ยวกับใคร
รายงานข่าวเบื้องต้นเหมือนกับว่าไปเที่ยวกับแฟนสาวนะพี่อุ๋ย

แต่ก็ก่อเหตุเสร็จไปเที่ยวเนี่ย
แต่ที่แน่เนี่ยผมว่าเงินที่มันเอาไปเที่ยวอะ
ก็ที่ว่าให้น้องก่อย่าโอนไปพันสี่อะ

คือได้เงินแล้วยังไม่พอใจอีกเหรอจะไปทำร้ายเขาทำไมอะ เรื่องทางคดีนะคะ ตำรวจสภ.คลองหลวงบอกว่าแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยกระทำการทารุณโหดร้ายชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายซ่อนเร้นย้าย
หรือทำลายศพหรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย
นี่หนึ่งไม่แปลกใจเลยที่น้ำเสียงมันนิ่งเหลือเกินเนี่ยเห็นไหม
แววตาไม่ได้มีท่าทีสะทกสถานอะไรเลย
ก็ขนาดทำร้ายคนแล้วจับเขาเอาดัมเบลลัดคอแล้วโยนทิ้งน้ำ
วันรุ่งขึ้นยังไปเที่ยวทะเลได้อะเห็นไหม
คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าอยากให้โทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
แล้วก็ถามมาว่ามันมีจริงไหมโทษประหารชีวิตในบ้านเรา
โทษประหารชีวิตที่มีการประหารชีวิตจริงล่าสุด
คดีสุดท้ายในบ้านเราเนี่ยเป็นคดีฆ่าชิงทรัพย์นะคะครับ
ชิงทรัพย์ไอโฟนเด็กมัธยมที่เดินอยู่ข้างถนนนะคะ
อันนั้นคือโดนประหารจริงนะคะแล้วเนี่ยก็ฆ่าชิงทรัพย์เหมือนกันพี่อุ๋ย
คดีนี้ก็ฆ่าชิงทรัพย์เหมือนกันค่ะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะถึงขั้นโทษสูงสุดประหารชีวิตเหมือนคดีก่อนหน้านั้นหรือเปล่า
คือต้องไปดูประวัติของของเนี่ยยุทธพลคนนี้ ว่าเคยมีประวัติ เคยก่อเหตุก่อคดีอะไรยังไงบ้าง
สมมุตินะ ไม่เคยถูกจับไม่เคยก่อคดีไม่เคยติดคุกเลยนะ เดี๋ยวก็ได้ลดโทษ
มันจะเป็นความชอกช้ำใจที่สุดของ ของญาติพี่น้องของครอบครัวหรือแม้แม้กระทั่งท่านผู้ชมที่ดูข่าวอยู่ว่า
หลายคนบอกเชื่อเถอะเดี๋ยวก็ไม่กี่ปีเดี๋ยวก็ออกมาฆ่าคนตายเนี่ย
ค่ะก็เดี๋ยวจะรอดูนะคะก็ว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมาย